อันนี้ไม่รู้ต้องว่ายังไงดีตำรวจโรงพักดังนครศรีธรรมราชค่ะ
ดื่มเหล้า ก็เมาเนอะ ไปที่อู่ซ่อมรถ อืม ครับ
ชักปืนขู่ลูกจ้างจะยิงเขาโวยวายอารวาสป่วนเขาไปหมดเลยอะค่ะ
ทุกคนถามว่านี่ตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ยเราลองดูคลิปนะคะ
ตอนนั้นแม่เกียรติผม ผมก็ จะตีมาตรงคนนี้นะ นะ เห็นไหม ครับ ครับผม

เออโอ้ยกลัว มึงจับปืน.
เมกระวังปืนเมก ไม่ต้องเดียว มึงมันปืน ยิงไหม มึงยิงไหม จับปืนมาดิ มันจับปืน นี่ค่ะ
มือขวาถือแก้วสักพักชักปืนเฉยเลยนะคะ
นแล้วอะค่ะเป็นดาบตำรวจอายุห้าสิบปี
สังกัดสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะบ้านอยู่ใกล้กับอู่ไข่นุ้ย
รีแมปแคทซิ่ง อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นแหละ
อยู่อยู่ก็เดินเข้ามาแบบเมาเออะโวยวายเลยไปชวนลูกจ้างอู่ดื่มเหล้า
แต่เขาปฏิเสธแค่ปฏิเสธไม่กินเหล้าด้วย
บอกคุณไม่ให้เกียรติผมเดี๋ยวผมจะจัดทีมมาตรวจค้นร้านนั่น
คมคูไม่พอคว่างขวดใส่รถยนต์ด้วยเดินเข้าออกบ้านประหนึ่งเป็นบ้านตัวเอง
มือซ้ายถือแก้วเหล้า ที่เอวขวานเหน็บปืนสั้นแล้วชักมาขึ้นลำกล้องเลย
ลูกจ้างอู่วิ่งหนีตายกันหมดนะคะผู้ชายคนนี้ก็เอะอะโวยวายหนักกว่าเดิม
แล้วเดินกลับเข้าบ้านไป ไม่จบกลับมาอีกรอบ
ชักปืนจะขู่ยิงลูกจ้างเลยต้องรีบเข้าไปแย่งอาวุธปืนจากมือ
ที่เห็นตอนท้ายนั่นน่ะนั่นคือไปแย่งปืนของตำรวจเองอะนะ
มาจากมือแล้วขู่บอก พอเลยให้ช่วยกันจับมัด
แล้วแจ้งตำรวจมาจับตำรวจอีกทีนึงอะค่ะ ทีนี้ลูกจ้างอู่เนี่ย
เขาก็พานักข่าวเราไปดูร่องรอยความเสียหายของรถยนต์กระบะ
แล้วก็ขวดเหล้าที่แตกกลางถนนนะคะเขาบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ย
ล้างรถเก็บอุปกรณ์เตรียมจะปิดร้านอยู่แล้วอยู่อยู่ตำรวจคนนี้ก็เมามา
แล้วโวยวายใส่ชักปืนข่มครู เขาแจ้งความไปแล้วนะพี่อุ๋ยครับ
ก็ไม่มีใครสนใจแล้วก็แกก็เดินกลับไป ทีนี้แกเดินลบมาลาวผมล้างรถเสร็จแล้วมาหนังนี้แกมาชวนกินเหล้า ผมก็ว่าเออไม่กินแกก็ว่าแม่เกลียดนี่แกประมาณนี้ครับ
จากคืนแล้วผมปลุกบอกว่าปลุกว่าหันกันไปมาไปมา ซึ่งแกก็
เนี่ยผู้ว่าจักได้แค่อันมาโจกหรือมาที่หน้าอก คือผู้มาได้จับ
เดี๋ยวมือไอ้ก้าวตีก็ยิงกันไม่รู้ไปเลย ครับ ไกลไกล
เลยซึ่งก็ยิงกันทีนึงยิงไปมา
เจ้าของอู่เองก็บอกนะคะว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิดหลายตัว
จับภาพขณะเกิดเหตุชัดเจนขนาดนี้

ไม่เคยแม้แต่มีการเรียกตัวดาบตำรวจ
คนนี้ไปสอบปากคำดำเนินคดีด้วยซ้ำ

เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยคนในร้าน
ยิ่งผู้ก่อเหตุเป็นถึงตำรวจแบบนี้ด้วย